ก็เก็บตกวันเกิดคุณแหวนแหวนนะคะอย่างที่ทราบค่ะ
คือเวอร์ทุกปีอลังการทุกปีให้ได้มีดราม่าทุกปีมีเรื่องเมาส์ทุกปี
พอดีเมื่อวานดิฉันไปเจอสามคนรวบตึงเลย

คุณตองไปแล้วก็ชุดเขาชนะเลิศด้วยนะ

แต่ว่าจะไปกับใครเห็นเขาเมาส์มอยบอกว่าแหวนเนี่ยมีแฟนอยู่เกาหลี
ตองก็เช่นเดียวกันรวมไปถึงอูดตัวนี้
อูดจริงค่ะคุณผู้ชมตัวละแสนกว่าบาทเอามาเป็นพร็อพในการถ่ายทำ
สตูดิโอไปเช่าสตูดิโอจัดวันเกิด
ใช่นะคะไปฟังกันเลยดีกว่าว่าที่มาของอูดเป็นยังไง

แล้วก็คุณอ้ำคุณพกเรื่องราวต่างมากมาย

ต้องเอาให้แบบให้แบบสะพรึงโลกจดจำ

นี่ได้ชุดอันดับหนึ่งเหรอคะหรือชนะเลิศ ชนะเลิศอันดับ
นี่เขานี่เขาล่ารางวัลเพื่อนนะ
ที่นั่งก็ดูว่าคุณตองจะไปกับใคร นางสวยขึ้น สวยขึ้นก็บอกแล้วว่านางมีความรั
แต่นางไม่ยอมรับแค่นั้นเอง

เขามีตัวตนแล้วหรือยัง เขายังไม่มี

หรือว่ามีวะยังไม่รู้ สดใสยกแก๊งเลยอะ

ดูความปั้วของนางยังสวยอยู่เลยนะคะ
ก็รอดูปีหน้าเห็นเขาบอกแซวกันบอกว่า

ได้รางวัลด้วยสำหรับงานวันเกิดนี้นะจ๊
ไปปั๊มลูกคนที่สอง เออน่าจะได้อยู่นะ